คะถ้าพูดถึงดาราคนดังในวงการบันเทิงที่จะอยู่คู่กับวงการบันเทิงไปนานเนี่ย
จากหน้าตาดีแล้วสิ่งที่ต้องมีก็คือจิตใจ
จิตใจต้องดีอย่างแม่อ้ำซุปตาเบอร์หนึ่งของเรานะคะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่ายืนหนึ่งคู่กับวงการบันเทิงไทยมาอย่างยาวนานได้เนี่ย
เป็นเพราะว่าเธอเป็นคนใจบุญสุดสุดล่าสุดค่ะทำเรื่องเซอร์ไพรส์สุดเซอร์ไพรส์
ด้วยการโผล่ไปเยี่ยมแฟนคลับรายหนึ่ง
กำลังป่วยเป็นมะเร็งกระดูกระยะสุดท้าย
โดยแฟนคลับรายนี้ค่ะเธอโพสต์ภาพที่พี่อ้ำ
และไฮโซนัทเพื่อนสนิทมาเยี่ยมถึงบ้าน
ตัวเธอเองก็ดีใจจนร้องไห้
ไม่คิดว่าซุปตาระดับประเทศจะมาให้กำลังใจ
แถมยังมีของฝากเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
ของใช้สำหรับผู้ป่วยแล้วก็ยังได้อังเปล่าจากพี่อ้ำด้วยนะคะ
ที่สำคัญเธอบอกว่าข้างบ้านเนี่ยโอ้โหพอรู้ปุ๊บแตกตื่นกันยกใหญ่
และมะม้ากับป๊าป๊าของเธอเองก็ดีใจจนหน้าบานด้วยนะคะ
นี่แหละนะก็ถือว่าเป็นแบบกำลังใจดีจากซุปตาในดวงใจนั่นเองนะคะ
ต่อกันที่อีกหนึ่งคนค่ะพระเอกคนนี้หน้าหล่ออย่างเดียวไม่พอ
ใจยังหล่อด้วยพี่เวียสุกลวัฒน์ของเรา
ล่าสุดลงพื้นที่โรงเรียนบ้านหนองตะกูตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
มอบเสื้อกันหนาวให้กับน้องนักเรียนและผู้สูงอายุจำนวนสองร้อยสิบห้าคนนะคะ
งานนี้อิ่มใจทั้งผู้ให้และผู้รับ
น้องก็เลยจัดการแสดงชุดใหญ่เป็นการขอบคุณพี่เวียและแฟนคลับด้วย
เห็นเจ้าของงานก็เลยนะขอแจมสักนิดนึงไปดูลีลาการเสิร์งของพี่เวียกันหน่อยค่ะ
แล้วก็การแต่งตัวของพี่เวียเนี่ยบอกเลยว่าน่ารักนะ
ลุคนี้มาในแบบเหมือนรุ่นพี่มัธยมปลาย

สร้างความสนุกสนานนะนอกจากจะเอาของไปให้น้องแล้วเนี่ยก็ยัง
สร้างความสนุกสนานสร้างความเฮฮาให้กับน้องอีกด้วยนะคะ
ว่าเป็นดาราน้ำดีทั้งสองคนเลยทั้งพี่อ้ำทั้งพี่เวียเลยนะคะ